อีกข่าวหนึ่งนะคะเป็นเรื่องราวของตรงค่ะคุณผู้ชมนะคะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะวันก่อนไปเจอมาค่ะ
พี่เอว่าแบบสว่างวาบแล้วใช่ไหมคะเจอตรงสว่างวาบมากกว่า

ต้องบอกว่าละครที่เขาเล่นคู่กับน้องเบสเนี่ยค่ะ
ละครเรื่องกู้ภัยของเขาทางช่องอ่า

เรตติ้งแบบมาแรงมากฟาดจุกนะคะ

มากนะคะเพราะว่าได้ผลักดันน้องเบสให้เป็นนางเอกเต็มตัวค่ะ
ไปไหนมาไหนใครก็ชมว่าเบสตรงเล่นเข้าคู่กันมาก
แล้วก็ลุ้นตอนจบให้เรตติ้งพุ่งไปถึงหลักหก
อีกสองวันก็จะจบแล้วนะจ๊ะ ส่วนตัวตรงๆเองนะคะ หลังจบเรื่องนี้นะคะ เยอะมาก
ก็จะมีละครเรื่องใหม่เรื่องคุณชายค่ะ นะคะซึ่งน้องเบสนั้นนะคะก็มีละครติดต่อมาแล้วนะคะ ค่ะ
แต่ว่าคุยกันอยู่ค่ะแต่ที่ว่าจะถามไม่ได้เลยนะคะอย่างที่บอกไปเจอตรงๆล่าสุดคุณผู้ชมค่ะ
ชุดที่ใส่เข้ามาโชว์เจอแฟนแฟนมิตติ้งนะคะ
คือเขาขายเสื้อยืดนะคะแต่ไม่ใส่เสื้อเลยค่ะจริงนะคะล้วงลึกเข้าไปนะคะ
โอ้โห หลุดโฟกัสไปเลยค่ะ ก็ต้องถามนะคะว่า เจ้าตรงๆ บักหลาเอ๋ยสิมีโอกาสทายเซ็กซี่ให้เอ่ยได้ดูอยู่บ่

เอาไปฟังเลยดีกว่านะคะว่าจะมีโอกาสป่ะจ๊ะน้องจ๋า
ต้องบอกว่าทำโดยไม่ได้คาดหวังอะไรเลยแล้วพอวันแรกออกมาเนี่ยคือมันดีมาตั้งแต่แรกแหละ
ก็หวังว่าจะเป็นหกก็คือดีใจแล้วก็ดีใจแทนเบื้องหลังด้วยครับ
มันเป็นละครเรื่องแรกของน้องเบสเราก็อยากให้น้องได้เจอสิ่งดีๆนี่แหละ
ก็ประเดิมเลยเป็นเรื่องแรกก็เรตติ้งดีซะแล้ว
การถอดการโชว์อะไรอย่างนี้ก็ได้ประมาณนึงครับ

ในงานอะไรอย่างนี้ก็จะมีบ้างอะไรอย่างนี้ครับ
ถ้าถามว่าซิกแพคยังอยู่ไหมคะตอนนี้

พี่ไม่กล้าโทร พี่เกรงใจ
ถ่ายแบบโชว์บ้างอะไรอย่างนี้จะมีไหมคะ?
จ้างผมได้เลยนะครับจ้างผมได้
สามารถจ้างได้ครับเดี๋ยวผมไปถ่ายให้
ฉันอยากจะควักลูกตาเธอออกมาแจ๊กกะลีน

คะตอนนี้นะคะเราขอเรียรายเงินหน่อยนะคะ

เขาบอกจ้างผมได้จ้างผมได้นะคะ
เรียกว่าดิฉันอยากเกิดเป็นน้องเบสจังเลย

แต่เราได้เท่าแจ๊กกะลินเราก็โอเคแล้วนะเมื่อกี้

แต่ว่าเขินจริงนะตัวจริงเขาหล่อมากเลยนะคะ
หลายคนก็แซวว่าแหมอิจฉาน้องเบสนะ
แต่ว่าหลายคนก็บอกว่าก็อิจฉาตรงเหมือนกัน
เพราะว่าน้องเบสก็สวยน่ารักน่ารัก
ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ
แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์